ช่วงนี้มาดูเรื่องของภัยธรรมชาติเรื่องของฟ้าฝนกันหน่อยโอ้โห
ตอนนี้วิกฤตหลายพื้นที่นะฮะโดยเฉพาะภาคเหนือ
แม่ห้องศรก็มีเรื่องของดินสไลด์รวมทั้งที่เชียงบราย
ตอนนี้น้ำโขงก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมและดินสไลด์ปิดทับเส้นทางเข้าหมู่บ้านในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่งาวตำบลแม่สวดอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ตอนนี้ระดับน้ำลดลงบ้างแล้วนะครับแต่ว่าบางช่วงเองก็ยังคงท่วมถนนสูงประมาณสักห้าสิบเซนติเมตร
ทำให้การสัญจรก็เป็นไปด้วยความยากลำบากแล้วครับนอกจากนี้ยังมีดินสไลด์นะฮะที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะครับ
ต้นไม้ล้มขวางถนนอยู่แบบนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการนำรถแบบนี้แหละครับ
เป็นเครื่องจักรเข้าไปตักดินออกตัดต้นไม้ออกเพื่อเปิดทางให้แต่ก็เส้นทางมันก็ลำบากนะครับ
อีกจุดหนึ่งคือที่ตำบลแม่สามแลบนะฮะอำเภอศพเมย
ทหารพรานจากกองร้อยสามหกศูนย์สองพร้อมฝ่ายปกครอง แล้วก็เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธ
รณภัยเข้าไปตรวจสอบถนนที่เกิดรอยแยกหลายจุดเนี่ยฮะก็ไป ตรวจสอบสภาพแบบนี้นะครับ
จุดเนี่ยรอยแยกเข้าไปขยายเข้าไปในบ้านบริเวณของประชาชนนี่เลยไปถึงตัวบ้านเลยนะครับ
โดยเฉพาะบ้านของนายพานิพอ สุนทราสินทุนะฮะเกิดรอยร้าวเข้าไปถึงในบ้านที่นั่งชี้เมื่อสักครู่นะฮะ
ก็เลยมีการช่วยกันอพยพครอบครัวนี้ออกไปอยู่ที่บ้านญาติชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ล่าสุดก็มีการสั่งอบพยพชาวบ้านอีกสี่หลังคาเรือนเพื่อความปลอดภัยเช่นเดียวกัน
เมืองต้นเจ้าหน้าที่เองของแขวงการทางหลวงก็ไปตรวจสอบระบุว่าสาเหตุเกิดจากฝนตกติดต่อกันต่อเนื่องหลายวันครับ
ส่งผลให้ดินอุ้มน้ำจนอิ่มตัวแล้วก็เกิดดินสไลด์ลงไปนะครับ
แล้วก็มีโพรงน้ำใต้ดินด้วยพร้อมเฝ้าระวังการยุบตัวของดินอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ไปดูกันต่อที่จังหวัดเชียงบรายครับ
เกิดเหตุดินสไลด์ปิดถนนริมแม่น้ำโขงสายเชียงของเชียงแสนบ้านห้วยเมง
หมู่หกตำบลเวียงอำเภอเชียงของ
ทำให้ดินสไลด์มาปิดทับเส้นทางรถไม่สามารถผ่านได้เลยทุกชนิดนะครับ
เจ้าหน้าที่ของอำเภอเชียงของได้ประสานนำเครื่องจักรกลเข้าไปตักดินออกจากเส้นทาง

เนื่องจากว่าถนนสายดังกล่าวนะครับก็มีภูเขาหลายจุดนะครับ
แล้วก็ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ไปดูที่เทือกเขาขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบรายอีกหนึ่งจุดคุณผู้ชม
ก็ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะฮะฝนตกหลายวันทำให้น้ำป่าจากเทือกเขานางนอน
ที่ถ้ำเสาหินพญานาคแล้วก็น้ำจากถ้ำปลา
ไหลทะลักเข้าไปท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านนะฮะไร่นาบริเวณบ้านถ้ำที่บ้านโป่งงาม
รวมเจ็ดหมู่บ้านของตำบลโป่งงามอย่างรวดเร็ว
บางแห่งน้ำสูงถึงเอวก็ประมาณสักเมตรห้าสิบได้นะครับ
จึงนำกำลังอสแม่สายกู้ภัยสยามรวมใจมูลนิธิพรมวิหาร
ชาวบ้านทหารตำรวจเข้าไปตรวจสอบช่วยเหลือชาวบ้านย้ายสิ่งของไว้บนที่สูง
แล้วก็นำเด็กคนชะลาออกไปยังอยู่ที่ปลอดภัย
รวมทั้งผู้ป่วยด้วยก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สายเรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นทางภาคเหนือนะครับ